จากนักร้องลูกทุ่งสาวมาต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มอย่างแซคชุมแพรกันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์ว่าผมชอบผู้ชายครับ

ง งงเลยสิคะคุณ งง
แล้วก็หลายคนยังคงสับสนเลยนะว่านุ่มแซคชุมแพรเนี่ยสรุปตอนนี้เป็นเพศไหนกันแน่
ยังไม่ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิง
มาฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเจ้าตัวย้ำชัด
พร้อมกับขอโทษที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ในการให้สัมภาษณ์ทีเล่นทีจริงว่าชอบผู้ชาย
รับนะว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบหลายอย่าง
ตำหนิต่อว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ก็ไม่น้อยนะคะ
และขอยืนยันตรงนี้ว่าเขาเนี่ยเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
รวมถึงขอบคุณหนุ่มชาวสีม่วงที่มาให้กำลังใจกันเยอะแยะ
แม้ว่าความจริงจะเป็นการเข้าใจผิดก็ตามค่ะ

ครับผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับชอบผู้หญิงครับ
ขอโทษครับทุกคนนะครับ
กับด้วยความที่ผมรู้เท่าไม่ถึงการมากกว่าครับ
ที่ตัวเองพูดไปแบบนั้นนึกว่ามันจะไม่มีผล

ก็ยอมรับทุกคำตำหนิทุกคำด่าครับ
หลังจากที่ผมให้สัมภาษณ์นะครับ
ไอจีผมครับผู้หญิงไม่มีทักเข้ามานะครับ
มีผู้ชายเป็นพันข้อความที่ทักเข้ามาหาผมทั้งหมดแล้ว

สู้นะคะดีแล้วที่รู้จัก
ใช่ผมก็เลยว่าพี่ผมพูดเล่น
เขาก็ไม่เป็นไรให้กำลังใจอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นการขยายฐานแฟนคลับนะ
เพราะว่าชายกลุ่มชายสีม่วงเนี่ยก็เยอะนะตอนนี้นะคะ

แต่เป็นอันว่าสรุปว่าคือเขาเป็นแมนแท้ร้อยเปอร์เซ็น
ถูกต้องคือเคลียร์หลายรอบแล้วอะก็ยังคงยืนยันว่า ข่าวนี้มาสาม
เป็นผู้ชายยังชอบผู้หญิงอยู่จบนะคะ